ทวดวัยเก้าสิบสองปี

ลูกหลานคิดว่าโอ้ยไปแล้วเรียบร้อยแล้ว

อยู่นี่ฟื้นขึ้นมาคุยปลอเลยครับ

เกิดขึ้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ

ยายทวดบุญเรือนแสงประภัย

ทำไมไม่กลับบ้านอยากดูตลอดข่าว

โอ้โหเรื่องของเรื่องนะคุยได้รู้เรื่องอารมณ์ดีดูแข็งแรง
แต่ใครจะเชื่อก่อนหน้านี้แกดูเหมือนว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ไปถามคนนี้ครับนางน้ำชื่นแสงประภัยอายุเจ็ดสิบสองปี
ลูกสาวคนโตของยายทวดบุญเรือนนั่นแหละ
นี่คนนี้เล่าว่า แม่นะเคยเป็นแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
คือตอนนั้นหลับยาวไปหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็ม
ลูกหลานปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นแล้วอยู่ก็จะตื่นขึ้นมาเอง
เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
เนี่ยชอบหลับยาวแล้วชีพจรอ่อนลงโอ้ยคนในบ้านก็ตกใจอะสิ
มาครั้งนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนกันเลยครับคือมีอยู่คืนนึง
แกนอนยาวเลยแล้วลูกหลานเห็นท่าไม่ดีเพราะอะไร
พอปลุกแล้วอะเป็นวันอะคนอะไรนอนเป็นวัน

ก็เลยไปเรียกกู้ภัยมารับตัวหน่อยแล้วไปส่งที่โรงพยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลทำไมนี่นี่ตอนมาถึงโรงพยาบาลคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เขาช่วยปั๊มหัวใจ ปั๊มแป๊บเดียว
ยายมาแล้ว บอกเออมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไม่ต้องกดแรงยายมาแล้วจ้า เฮ้ย
จริงเป็นอย่างนั้นคนที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่น
งงลูกหลานก็บอกเฮ้ยไม่ต้องงงเรื่องปกติ
คือแหมแบบนี้ใครก็งงแหละครับ
เอางี้ไปถามคนหนึ่งยายน้ำชื่น
ยายน้ำชื่นคนนี้เขาก็สนิทกันแล้วก็ เคยเล่าเออเขาเล่าว่า เป็นเพื่อนกัน
นี่เคยไปหาหมอธรรมก็คือหมอผีนั่นแหละแล้วถามนะว่า
นี่อาการอย่างนี้ยายทวดแกเป็นอะไรเหรอ
หมอผีหมอธรรมบอกว่าไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าถอดจิตไปเที่ยว
ถอดจิตไปเที่ยว ใช่ ไปเที่ยวเดี๋ยวกลับมาอย่างนี้เหรอ
ยายทวดถอดจิตไปเที่ยวเดี๋ยวก็ มา เอาไปลองฟังเสียงของเล่าเรื่องนี้หน่อยครับ ยาย ยายอย่าถอดบ่อยสิ
ที่ว่าไปดูหมอเขาเขาบอกยายไปไหนนะ เขาบอกว่ายาย ยายน่ะไปเที่ยว
เขาถอดจิตไปเที่ยวเดี๋ยวก็กลับ อ๋อบอกว่ายายถอดจิตไปไปเที่ยว
ชาญยานทิพย์อะไรเขาน่ะ ครับ เที่ยวทิพย์นี่แหละเป็นที่มาของคำว่าเที่ยวทิพย์
ใช่ไหม จริงอะ โอ้ถอดวิญญาณออกไปเที่ยวเหรอ ได้
ถามคุณยายทวดไหมว่าแบบตกลงที่หลับไปฝันไหมหรือยังไง
ถ้าฝันว่าไปเที่ยวจริงไหมอะไร ไม่แน่เหมือนกันนะเขาบอกว่าส่วนตัวลูกหลานเองอะ
ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกมันอาจจะเป็นเรื่องของอาการอ่อนเพลียเนื่องจากอายุมาก
เก้าสิบเท่าไหร่ล่ะ เก้าสิบสอง ก็เป็นไปได้เรื่อง
ของสุขภาพภายในอะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องเช็คกันดูให้ดี
เคยแต่ถอดอย่างอื่น อยากทำได้นะ
แต่มันไม่ง่ายนะคุณใช่ค่ะคุณจะถอดจิตยังไง

ถ้าถึงเวลาอาบน้ำผมก็จะต้องถอดเสื้อผ้าเพื่อไปอาบน้ำ เออใครเขาก็ถอดกัน

การเที่ยวของผมไม่เกี่ยวอะไรกับการอาบน้ำนะ

คุณไปเที่ยว บางคนบอกเอ้ยคุณชนะถอดแล้วไปเที่ยว
มันไม่เหมือนกันคุณต้องแยกคำออกจากกันนะ
คือปกติเวลาคุณไปเที่ยวคุณถอด

เที่ยวแล้วอาบน้ำแล้วก็เอ้ยอะไรเนี่ย